ทุกผู้ชมครับดูเรื่องของการเมืองหน่อยกันแล้วกันนะครับ

เนี่ยเดี๋ยวต้องเลือกตั้งสอสอกันใหม่นะฮะ

ให้นายศิระเจนจาคะสส
เคยต้องคำพิพากษาจำคุกของสารแขวงปฐุมวันในคดีช่อโกงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ
เดี๋ยวฟังที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้อ่านคำวินิจฉัยในวันนี้นะฮะ
ผู้ถูกร้องจึงเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดของศาลแขวงปทุมวัน
ว่าได้กระทำความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบ
ซึ่งเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา
ผู้ถูกร้องจึงเป็นบุคคล มีลักษณะต้องห้าม
มิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด อนุมาตรา สิบ
อันเป็นเหตุให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้อง
ก็ให้สมาชิกภาพการเป็นสอสอของคุณศิระเนี่ยสิ้นสุดลงตั้งแต่
วันเลือกตั้งเลยนะฮะ ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ค่ะ
และให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายในสี่สิบห้าวัน
นับตั้งแต่วันที่สารรัฐมนุนอ่านคำวินิจฉัย

นับไปอีกภายในสี่สิบห้าวันนะครับ
จากนี้เนี่ยทางกกตบอกว่าก็จะต้องนำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไปดำเนินการต่อ กรณีของ ผู้ สมัครสส ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำ วินิจฉัย
ที่รู้ว่าตัวเองขาดคุณสมบัติแต่ยังมาสมัครรับเลือกตั้ง
ซึ่งจะมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท
และสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปีด้วยนะฮะ
ขณะเดียวกันครับทางสำนักการคลังของสภาผู้แทนราษดร
บอกว่าได้เตรียมตรวจสอบและเรียกเงินคืนจากคุณศิระทั้งหมด
เพราะถือว่าไม่มีสิทธิ์จะเป็นสอสอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มีอะไรบ้างก็แน่นอนคือเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งนะครับ
ของสสเนี่ยตกเดือนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาท
นี่ไม่รวมพวกเงินเดือนของผู้ช่วยสอสอของคุณศิระอีกเจ็ดคน
ก็ประมาณสัก หมื่นห้าถึงสองหมื่นต่อคน
เบี้ยประชุมค่าเดินทางต่างเดี๋ยวต้องไปคิดรวมให้หมด
คือรวมทั้งหมดแล้วคาดว่าคงไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาท
แต่ถ้าเฉพาะเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งเดือนละแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบบาทเนี่ย
ถ้าพ้นตั้งแต่มีนาคมหกสองมาถึงธันวาหกสี่ก็ตกโอ้โหยี่สิบกว่าเดือน
นี่นะฮะก็น่าจะสักสองล้านกว่าไม่รวมอย่างอื่นด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวจากคุณมงคลกิจ สุขสินธารานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยสสบัญชีรายชื่อ
ซึ่งก็จะมีวิวาทะบ่อยครั้งกับคุณศิระในสภานะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ซ้ำเติมใครให้จนมุมอะไรประมาณอย่างนั้น
ให้พักผ่อนนะฮะพักผ่อนเพราะว่ามันยังมีอีกหลายเรื่องที่ตามมา
ถ้าทำบุญเยอะ บุญก็จะทำให้สิ่งที่ทำบาปมาถึงช้า
แต่ถ้าทำบาปเยอะแล้วบุญน้อย บาปที่เคยสร้างมามันก็จะมารุมมาตุ้มกัน
คือโดยปกติแหละผมเป็นคนที่จะไม่ลุกไล่ใครจนจนมุมจนกระดาน
เราต้องมีพื้นที่พี่เป็นพี่เป็นนักเลงไม่ใช่ไม่ใช่มาเฟีย
นักเลงคือเขาไม่ตีใครจนจนมุมต้องแบ่งพื้นที่ให้เดินให้อยู่
ถูกปะเพราะ ยังไงเราก็คือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ค่ะ ก็เดี๋ยวรอฟังว่ากกตจะให้เลือกตั้งเขตหลักสี่กรุงเทพวันไหนนะฮะ ใช่ค่ะ ซึ่งก็มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยผู้ยื่นคำร้องอะค่ะ ขอบคุณศาลที่วินิจฉัยออกมาแบบนี้นะคะ สามารถพิสูจน์ว่าศาลยังคงไว้ซึ่ง ครับ
ความยุติธรรม เดี๋ยวหลังจากนี้จะเตรียมเดินหน้าร้องเรียนเลขาธิการและรองเลขาธิการครม.กรณีช่วยปกปิดข้อมูลนายศิระและการขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ค่ะ ยังมีเรื่องตามต่อหลายเรื่องค่ะ ครับ